คุณผู้ชมฮะมาดูตำรวจน้ำดีกันหน่อยนะฮะ
ตำรวจสพเมืองน่านออกตรวจพื้นที่
และทีนี้โอ้โหยังไม่ได้กินข้าว

และร้านข้าวตรงนั้นมันอยู่ริมสะน้ำริมบ่อน้ำ
ปรากฏว่ามีเด็กเล่นน้ำกัน

กระโดดลงไปช่วยทันทีนะครับ

คุณผู้ชมฮะเป็นช่วงที่ทั้งตำรวจนายหนึ่ง

จ่าแจ๊คเป็นคนที่ว่ายน้ำอยู่ข้างหลังนะ ค่ะ
แล้วเขาเอามือข้างซ้ายจับอะไรไว้คุณ

เพราะเขาก็เกือบประคองตัวไม่ไหว
ชาวบ้านโยนท่อนไม้ไผ่ไปให้เขา

ก็เหมือนหนักตัวเหมือนกันเพราะผมใส่กางเกงยีน
กางเกงยีนมันก็ถ่วงให้คุณ

แต่สุดท้ายจ่าแจ๊คก็ไปเจอเด็กจนได้
เพราะว่าพยายามเหมือนเอาไม้เขียลงไปใต้น้ำ
แล้วก็เอาเท้าเขียลงไปใต้น้ำ
ปรากฏว่าไปเจออะไรนิ่มอยู่ก็กลายเป็นเด็กแล้วฮะ
จากนั้นก็ชาวบ้านก็รีบกระโดดน้ำลงไป
แล้วก็ไปช่วยกันดำน้ำลงไปหา
งมจนเจอเด็กชายชั้นปห้าคนนี้
ซึ่งจมหายไปแล้วนะในน้ำลึกตั้งสี่เมตร
กระทั่งช่วยขึ้นมาบนฝั่งได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะจ่าแจ็คหรือว่าจ่าสิบตำรวจยุทธภูมิธน
จากตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองน่านนะครับ

ผมคือออกตรวจออกลาดตะเวนในพื้นที่
แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวกันแวะมาทานข้าวเย็น
ที่ร้านใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะ
พบว่ามีเด็กมาเล่นน้ำสี่คน

ไปประมาณสิบนาทีได้ยินเสียงชาวบ้าน
แล้วก็เด็กตะโกนขอความช่วยเหลือ

กระโดดลงไปทันทีทั้งที่ใส่กางเกงยีนนะฮะ
แต่น้ำมันลึกมากแล้วก็ใต้น้ำมันไหลแรง

ทีนี้ชาวบ้านโยนไม้ไผ่ให้ช่วยในการพยุงตัว
จนกระทั่งเขาพยายามค้นหาตัวเด็กที่จมน้ำอยู่นาน

ก็เลยรีบผุดตัวขึ้นมาตะโกนบอกชาวบ้าน
ชาวบ้านก็กระโดดน้ำลงไปช่วยเด็กขึ้นฝั่ง
แล้วก็ตอนนั้นนะฮะกู้ภัยมาพอดีสุดท้ายช่วยเด็กได้นะฮะ
ฟังเสียงจ่าแจ๊คกันหน่อยฮะ ผมก็ ใช้ไม้ทิ่มทิ่มทิ่มไปเรื่อยๆก็ ก็เจอครับเจอเจอเด็กไปสะดุดพอดี ก็ ก็เรียกพี่เขามาว่ามาดูหน่อยมาดูช่วยกันหน่อยว่าใช่ไหม พี่เขาก็ ดำน้ำลงไปบอกว่าใช่แล้วเด็กนอนอยู่ ก็ลงไปช่วยกันหิ้ว ขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นฝั่งกู้ภัยก็มาพอดี
โอ้โหนี่แหละฮะก็มีการชื่นชมนะ

แล้วก็เห็นว่าทางผู้บังคับบัญชา
จะได้มอบเกียรติบัติในการชื่นชมกันด้วยนะครับ

ชาวบ้านและพลเมืองดีในการช่วยค้นหาน้อง
กระทั่งเจอแล้วก็ขอบคุณกู้ภัยด้วยที่มาเร็ว
แล้วก็สามารถที่จะยื้อชีวิตของน้องเอาไว้ได้นะครับ
ตอนนี้อาการเด็กก็อยู่ในการดูแลของแพทย์นะฮะ